กล่องของขวัญมรณะ

ของขวัญมากล่องใหญ่ก็ปั่นจักรยานจะกลับบ้าน

จับรางวัลมาได้เห็นไหมเมื่อกี้มีเลขที่กล่องด้วย
ก็ถือของขวัญกล่องหนึ่งจับแฮนด์จักรยานมือหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ขี่รถและถนนนี้มันแคบ
อาจจะด้วยความเมาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไปงานเลี้ยงปีใหม่มา
ตุปัตตุเป๋ตุปัตตุเป๋จักรยานล้มแล้วหัวคุณลุงทิ่มปักลงไปในน้ำครับ
ข้างถนนมันจะมีคูน้ำแล้วสิ้นใจตายตรงนั้น
ลุงประเสริฐบุญยงครับเสียชีวิตอยู่บริเวณจุดนี้
ใกล้กันก็จะมีพงหญ้ามีต้นไม้ขึ้นรกหน่อยนะครับ
ถ้าไม่สังเกตนี่อาจจะมองไม่เห็นนะ
ตรงจุดนี้เป็นปูนซีเมนเป็นถนนเลียบคูน้ำ
ใกล้กับลานจอดรถวัดบางสมัครที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนี่เห็นไหมฮะถนนมันแคบนะ

เรื่องต้นไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
และอย่างที่บอกว่าจุดเกิดเหตุนอกจากเจอร่างผู้ตาย
ก็เจอจักรยานคันนี้แล้วก็กล่องของขวัญ
กล่องของขวัญที่เพิ่งจับมาได้หลังจากไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่
สภาพก็ตกอยู่ใกล้กันกับร่างของผู้ตายนั่นแหละครับ
คุณผู้ชมน้องชายของผู้ตายมาถึงจุดเกิดเหตุ

พี่ชายไปทำงานที่โรงงานใกล้บ้าน

ปกติพี่ชายจะขี่จักรยานไปอีกเส้นทางหนึ่งนะ
ซึ่งถนนมันจะกว้างกว่านี้นี่มันแคบมากเห็นไหมฮะ
ยืนสองสามคนนี้ก็เต็มแล้ว นี่นะครับ วันนี้คงจะเปลี่ยนเส้นทาง ใช่
แล้วอาจจะด้วยเมาหรือเปล่าเพราะเป็นงานเลี้ยงมาไง
มือหนึ่งบังคับแฮนด์จักรยาน
อีกมือหนึ่งต้องกอดกล่องของขวัญเอาไว้
เดี๋ยวมันร่วงตกไง อ๋อนึกภาพออก
การบังคับรถก็เลยลำบาก

พุ่งตกลงไปในคูน้ำแล้วหัวเนี่ยปักทิ่มลงไปจมน้ำพอดิบพอดี
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นจะสลบหมดสติหรือเปล่า
แล้วก็ขาดอากาศหายใจจนถึงแก่ความตาย
เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจชนะสูตรต่อไปนะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับระมัดระวังนะฮะ